ต่อกันที่นักร้องนักแสดงสาวสวยอย่างหนูนาหนึ่งธิดากันบ้างนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายอมรับผิดที่ได้มีการจอดรถขวางผู้อื่น

พร้อมกับชี้แจงว่าได้มีการขอโทษไปยังผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วค่ะ
เกือบจะกลายเป็นประเด็นดราม่าแล้วนะคะ
เมื่อนักร้องนักแสดงสาวหนูนาหนึ่งธิดาจอดรถปิดทางผู้อื่น
โดยหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ภาพที่ระบุข้อความว่าขอโทษ
และเขียนแคปชั่นเล่าถึงเหตุการณ์นั้นว่า
เธอขับรถไปจอดที่ห้างแห่งหนึ่งโดยที่ไม่ได้นำรถเข้าซอง
ยังระบุว่าไม่ทราบว่ารถของเธอใส่เกียร์ว่างไม่ได้ค่ะ
จึงทำให้คนที่จอดอยู่ข้างในซองเลื่อนและขยับรถออกไม่ได้นั่นเองค่ะ
โดยหนูนาเผยกับสื่ออีกด้วยนะคะว่าได้ขอโทษเจ้าของรถคันนั้นไปแล้ว
แต่กลัวว่าจะไม่จบและถูกเมาส์แรงจึงอยากจะขอโทษผ่าน ไอ จี อีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือรถหนูมันปลดเกียร์ว่างไม่ได้อันนี้ก็ไม่รู้ก็แบบเอ้ยว่างปุ๊บแล้วก็ลงไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอลงมาแล้วแบบเหมือนมีคนต้องการจะรีบไปแล้วเราก็เลยแบบโอ๊ยขอโทษ
เพราะว่าเราจอดแล้วไม่ได้ปลดเกียร์ว่างปลดเกียร์ว่างแล้วรถมันเข็นไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าคราวหลังเวลาจะจอดให้จอดเข้าซองเพราะรถแบบนี้มันจอด
ใช่จัดขวางใช่ค่ะรู้สึกผิดค่ะ
รู้สึกผิดก็เลยแบบขึ้นขอโทษเขา
ขอโทษขอโทษเข้าไว้ก่อนเพราะว่ารู้สึกผิดจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะเราเข้าใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแบบมีคนต้องรออะไรอย่างนี้
เคยเป็นเหมือนกันแล้วเขาก็จะแบบเหมือนเขาก็จะรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้